สวัสดีค่ะที่ทราบกันนะครับก็คงจะย้อนดูผลงาน
แล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยกับทางโค้ชเชงวิทยาลาฮกุลนะครับ
ก็หวังจะเก็บสามคะแนนให้ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์

แต่สุดท้ายเรามาเหลือสิบคนแล้วก็มาเสียประตู
มันเป็นเหมือนจุดเปลี่ยนของเกม

พอผู้เล่นน้อยกว่าก็เลยทำให้กำลังบุกดีอยู่เลยล่ะ

เนื่องจากว่าทีมมีความใกล้เคียงกันมากนะครับสำหรับไทยกับอีรักนะครับ
เพราะว่าเกมนัดนี้เป็นเกมที่ถือว่าแย่งบ๊วยในสายนะครับ
ใครแพ้เนี่ยจบอันดับสุดท้ายเลยนะครับ

ผ่านมาถึงอารีอัตนันนะครับ

แล้วฉลับแนวรับของทีมไทยนิดนึงครับ

เพราะว่ารอบคันเลือกก่อนหน้านี้จะเสมอสองสองเนี่ย
เป็นคนยิงประตูให้นำไทยหนึ่งศูนย์ด้วยนะครับ

ทีมไทยมีโอกาสจากพิพัฒน์นชยานะครับ

แล้วทิสตองโดก็ยิงจังหวะไม่คาดคิดเหมือนกันกึ่งยิง

แต่สุดท้ายแนวรับของทางอีรักเนี่ยสกัดเข้าตัวเองไปนะครับ
พิชชี่อยู่ในสนามเฮกันลั่นเลยจังหวะนี้

เหมือนแบบโมเมนตัมมันกำลังจะมาทางทีมเรา

ใช่ครับจังหวะจุดโทษนะครับ
จังหวะขออภัยใบเหลืองแดงของธีรพันธ์พ่วงจันทร์ก่อน

เป็นจังหวะที่เป็นจุดเปลี่ยนของเกมนะครับ
คือมีเพื่อนอยู่ข้างหน้าอยู่แต่ว่าธีพันธ์ก็ไม่ไว้ใจ

หลังจากนั้นครับโอกาสของทางอีรักษ์มาต่อบอลแล้ว

พี่ชี่ในสนามไม่มีใครคิดว่าฟาว โอ้ โหโห กันลั่น ถูก อ่า ผมว่ามี แต่เสียงโห่ใช่

เห็นชัดเจนว่านี่ครับเฉลิมพงศ์เกิดแก้วดึงเสื้อครับ
พิชชี่เป็นหนึ่งคนที่โพสต์โวยวายว่า
แล้วก็มาบอกว่า โอ้อย่าว่าแต่คุณเลย

เราเสียจริงๆนะครับแล้วก็เป็นซาอัดอดุลรามีนะครับ

ครับอีรักษ์ชนะไทยไปได้นะครับ
ส่วนอีกคู่ญี่ปุ่นชนะออสเตรเลียไป สองศูนย์ ก็คว้าแชมป์กลุ่ม
แล้วก็เป็นทีมที่สองต่อจากอีรานนะครับ
ที่ได้สิทธิ์ในฐานะโคต้าของเอเชียไปบอลโลก

คือซาอุดีอาราเบียค่ะก็มีอยู่สิบหกคะแนน
ตามมาด้วยออสเตรเลียนะคะที่จะเปิดบ้านเจอกับไทย
นัดสุดท้ายนะคะตอนนี้มีสิบหกคะแนนเท่ากับซาอุ
อีรักษ์ชนะเราไปก็มีแปดคะแนน

ซึ่งเกมการแข่งขันก็ยังมีแข่งขันกันอยู่
สำหรับโปรแกรมฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือก
นัดต่อไปนะคะวันที่ห้ากันยายนค่ะ
ก็ออสเตรเลียนะคะเปิดบ้านพบกับทีมชาติไทย
ซึ่งนักเตะทีมชาติไทยนะคะก็จะเดินทางกันในวันพรุ่งนี้

แล้วก็เรียกพิรดลฉ่ำรัศมีนะคะ
แทนที่ทิศิพันธ์พ่วงจันทร์ที่โดนแบน
ดูจากโอกาสในการเข้ารอบในทางออสเตรเลีย
ก็เปิดกล้องกว่าตรงที่ว่าเจอกับไทย

ส่วนทางสาวดีอาราเบียต้องเจอกับญี่ปุ่น

ก็จะเป็นโอกาสของสาวดีอาราเบียเช่นเดียวกัน
เดี๋ยวลุ้นเชียร์กันได้นะครับในวันอังคารนี้